ความคืบหน้าคดีฆ่าผู้หญิงยัดถังนะครับที่สุพรรณบุรีเนี่ย
ล่าสุดครับนู่นฮะตำรวจภูทรจังหวัดตากนู่นไปสกัดจับผู้ต้องสงสัยได้
เป็นผู้หญิงหนึ่งคนผู้หญิงอายุสิบเจ็ดเอง
และเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคนอายุยี่สิบสาม

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันธุ์ตำรวจเอกนนทวรศรีอิน
ท่านเป็นผู้กำกับการสภพระวนะครับ
ไปยังด่านห้วยยะอุตะบนแม่ละเมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
หลังจากได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ประจำด่านบอกว่า
สามารถสกัดจับผู้ต้องสงสัยในคดีฆ่ายัดถังนะครับ
ในท้องที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
ทราบชื่อคือนางสาวออนอายุสิบเจ็ดแล้วก็นายพลนะชื่อพลอายุยี่สิบ
ขณะนั่งรถตู้โดยสารมากับผู้ชายสูงวัยหนึ่งคน
มุ่งหน้าไปชายแดนไทยเมียนมาที่ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอด

ต่อมาชุดสืบสวนสพเดิมบางนางบวชนะครับ
ก็ไปรับตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่
พันธุ์ตำรวจเอกนิกรด้วงฉุนผู้กำกับการสพเดิมบางนางบวช
เปิดเผยบอกว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละแปดสิบโอ้เยอะนะฮะ

เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่คาดว่าคนร้ายขับรถผ่าน
แล้วนำศพมาทิ้งส่วนกรณีนะฮะ
พยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลแล้วก็พยานแวดล้อม
ว่ามีคนเห็นรถกระบะสีเงินเอาถังขยะเข้าไปทิ้งที่นี่
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งพิสูจน์อยู่ว่าเป็นรถของคนร้ายใช่หรือไม่
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับของแพทย์พบว่าผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิง
อายุประมาณห้าสิบปีนี่ครับนี่ครับรถกระบะต้องสงสัย นะฮะ
คนเสียชีวิตเป็นผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบปี
ตรวจจากฟันกรามที่หักครับสอดคล้องกับลายนิ้วมือที่พิสูจน์หลักฐานตรวจพบ
ไปตรงกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลให้แน่ชัดแล้วถึงจะระบุตัวตนว่า
ศพนี้ใช่หรือไม่
จากข้อมูลพยานบุคคลนะครับที่พบรถกระบะต้องสงสัยบรรทุกถังขยะ
ดูกันชัดดูช่วยดูหน่อยครับคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่ามีถังไหมนะฮะ
มีถังไหมหลังรถคันนี้อีกทีได้ไหมครับโอ้ไวเหลือเกินนะ
ไม่แน่ใจเห็นนิดนิดไม่รู้ว่าใช่ถังหรือเปล่าอันนี้กล้องพยายาม
มีถังนะฮะหลังรถกระบะคันนั้นน่ะนะครับเอาล่ะเดี๋ยวยังไงก็ตาม
นะครับก็ อาจจะต้องตรวจสอบกันเพิ่มเติมแหละว่าเป็นรถคันไหนกันแน่นะแน่นะครับ